เป็นการรีวิวรถที่แบบสถานโลก

ดูแล้วใช่ไหมผมก็ดูแล้วอยากให้คุณผู้ชมดูพร้อมกัน

ควาย
แล้วก็ว่าฝ่ายอุ้ย เวลควาย

เรื่องจริงของสุท่า
เครื่องเบนซิน สองจุดห้า เครื่องเบนซินของจุดห้า

เดสเบน รุ่นกี่คะ

ศูนย์ ดี เครื่องดีเซลเครื่องดีเซล เครื่องดีเซล

เพียบ ออปชั่นเพียบ ออปชั่นเพียบ

สามีเธออายุใช่ไหม สาม
หูหนวกบ่เอา หูหนวกบ่เอา
แถมมีซันรูฟอีกต่างหาก แถมมีทะลุต่างหาก
แถม มี มี ซันลุก ตาลุ ซันลุก ตาลุ ซันลุก ตาลุ โอ้ยวันนี้
จะรีวิวจบไหมเนี่ย คุณคลิปนี้จริงๆมันยาว
มากประมาณแปดนาทีไปนั่งดูแล้วก็

แถมมีสรุปอีกต่างหาก

เป็นไข่บิดอะไรอย่างนี้ซันลูฟก็
คือมีตะลุอะไรแบบเนี้ยโอ้ย ดิฉันรู้แล้วแหละว่า
ข่าวที่สุดแห่งปีสองพันสิบเก้าเนี่ยดิฉัน
เป็นข่าวในดวงใจนี่ไงเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ คือคุณตาคุณยายก็
พยายามพยายามพูดตามหลาน

หลานโถมาทำร้ายคุณตาคุณยายทำไมลูก นะฮะ

คู่นี้เนี่ยนะเขาเป็นตา

ทุ่งก็พยายามที่จะเอาคุณ

คลิปนี้คนไปชมเหมือนเราอะ
ขำอะเออหัวเราะคือตายายเขา

คือเวลามาฝึกแบบนี้ไม่ได้เป็นการ

ตาคุณยายก็ได้ฝึกสมองด้วยนะ ลองพูดอันนั้นซิลองพูด

อะไร เวลเวลไฟ ผมไม่กล้าพูดเลยเดี๋ยว

ในเพจเฟซบุ๊คของหนิงปัธ
มาเลยไปดูความน่ารักคุณตาคุณยายกัน ใช่ใช่

เวลควายสรุปคือเวลไฟนะคะ เวลไฟ นะครับ